วันนี้ขยายผลกันต่อเนื่องเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าณขณะนี้เองเนี่ย
หลายหน่วยงานเขาก็ออกมาวิเคราะห์ว่า

มีบางส่วนตั้งใจจะเชื่อมโยงให้ไปเกี่ยวข้อง
หรืออยู่เบื้องหลังกับเหตุการณ์นี้
แต่หน่วยงานความมั่นคงเขามีเหตุผล

คือระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เพราะอะไรทำไมถึงมั่นใจแบบนั้น

นี่คือลายมือและข้อความจากจดหมายที่เขียนอ้างแสดงตัว
ในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
แต่จากคำยืนยันของแม่ทัพภาคที่สี่
โทปิยวัฒน์นาควานิสระบุว่า
ไม่ใช่ฝีมือของผู้ก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
เพราะลักษณะและพฤติกรรมการก่อเหตุ
ไม่ใช่ปกติวิสัยของกลุ่มในพื้นที่

ไม่เคยแสดงหรือส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้า
หรือยอมรับว่าตนเองเป็นผู้ก่อเหตุ
อดคล้องกับอดีตผู้ก่อความไม่สงบ
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่กลับใจเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีว่า
จากการวิเคราะห์เหตุระเบิดในครั้งนี้
ไม่ใช่ลักษณะการวางระเบิดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เนื่องจากตะปูที่ใช้มีลักษณะเล็กกว่า

ซึ่งการก่อเหตุในพื้นที่สามจังหวัดชายแดน
จะไม่ตัดหัวตะปูแบบนี้
ส่วนการเขียนข้อความส่วนใหญ่จะเขียนด้วยลายมือ

พร้อมยังวิเคราะห์ด้วยว่าน่าจะมาจากฝีมือของกลุ่มการเมือง
เช่นเดียวกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ระบุ
คล้ายกันว่ากลุ่มที่วางระเบิดพยายามสร้างสถานการณ์ให้เชื่อว่า
จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนเพื่อหวังผลในพื้นที่เป้าหมายเท่านั้น
ขณะที่ฝ่ายข่าวด้านการทหารมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
น่าจะเป็นฝีมือของคนที่เข้านอกออกในพื้นที่โรงพยาบาลได้เป็นอย่างดี
ทำให้รู้จุดบกพร่องในโรงพยาบาล
และรู้ว่ากล้องวงจรปิดตัวใดที่เสียบ้าง
และพยายามเลือกจุดที่เกิดเหตุที่จะใช้สามารถสื่อถึงสัญลักษณ์ของคสช.และรัฐบาล
อดคล้องกับคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้คำนิยามว่า
คนใกล้ๆไม่ใช่ใครที่ไหน
และยังทำให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกออกมายอมรับ
ในทางเดียวกันด้วยว่าการก่อเหตุมีแนวโน้มไปในทางการสร้างสถานการณ์ทางการเมือง
แต่ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นฝีมือของคนมีสีหรือไม่
แต่ที่แน่หน่วยข่าวทางทหาร
ใจว่าลักษณะการก่อเหตุโดยเลือกลงมือในวันครบรอบสามปี
ของการเข้ามาบริหารประเทศของคอสช.
เป็นความตั้งใจที่จะดิสเครดิตของกองทัพ
และหวังสร้างสถานการณ์เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นทางการเมือง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน